ก่อนอื่นก่อนใดพาคุณผู้ชมไปที่วงหมอลำที่มาแรงแซงทางโค้งณเวลานี้ต้องยกให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพ

บริหารงานโดยบอสโจยมนิน ซึ่งเมื่อวันศุกร์และเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขายกทีมงานสาวน้อย ไปทำการแสดงมอบความสุขให้กับแฟนๆที่กรุงเทพจ้า
บอกเลยว่าโอ้โหแฟนมารอให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเพียบ
รวมไปถึงให้กำลังใจดาวรุ่งน้องใหม่ที่มาแรงสุดๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้า
เจ้าของเพลงดังหอบฝันมาหลังห้าน
และก่อนที่น้องเนี่ยจะทำการแสดงในทุกครั้ง

ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำคณะค่ะ
เพื่อให้การแสดงในค่ำคืนนั้นเนี่ยผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดี
นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังได้ไหว้แม่ย่านางรถ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยมูทุกทางค่ะ
และดิฉันอยากจะให้คุณทั้งสองคนรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วย
ชมบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้เตรียมปากกามาจดดีนะคะ
เพราะว่าเรามีตัวเลขจากน้องอุ๋งอิ่งมาฝากค่ะ
คุณผู้ชมดูน้องอุ้งอิ๋งไหว้แต่ด้านหลังคืออะไรจ๊ะ
ทะเบียนรถไง ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่
แต่ว่าน้องเนี่ยไหว้รถอีกคันนึงนะคุณผู้ชม
อย่าไปโฟกัสผิดที่นะโฟกัสคันนี้ค่ะ

ยังค่ะยังไม่หมด
ไปต่อกันที่หัวเรือใหญ่ของคณะอย่างบอสโจกันบ้าง
หลายคนบอกได้เห็นเลขจากลูกสาวแล้ว
ไปฟังจากปากของบอสโจกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับพ่อโจไม่ได้บอกเรื่องแม่นปะนั้น
แต่ว่าอย่าลืมด้วยสิบห้าสิบห้า สิบห้า บ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมักหนึ่งแค่นั้นแหละมักหนึ่ง อะฟังทันไหมอะ หนึ่ง ห้าแต่เลขที่ชอบเนี่ย อะไรอะไรอะเลข ต่อเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมเลขที่ชอบกับเลขที่ใช่เลือกเอาเองนะ
นี่เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่บอสโจชอบเท่านั้นนะ

เขาไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้ตัวเลขเด้อ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นวาซาน

คนเราที่ติดตามเนี่ยเราก็เข้าใจแหละ

แต่ว่ามันก็มีพลิกแพลงกันได้คุณผู้ชมของแบบนี้

น้องเขาก็บอกอยู่ว่าถ้ามันไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ

ค่ะเออโอ้ยใดก็แล้วแต่
มะม่วงที่น้องจิ้มไปเมื่อกี้น่ากินมาก
เข็ดแขวเขาถึงบอกว่าการลงทุนคือความเสี่ยง เออ จริง
จริง นะคะอะก็ลองดูกันละกันคุณผู้ชมค่ะไปต่อ